ให้กับนางเอกคนเก่งคนนี้นะคะน้องมิ้นท์ชะลิดาค่ะ
ล่าสุดนะคะคว้าปริญญาโทมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลักสูตรพิเศษนะคะเป็นสหศึกษาจากจุฬาลงกรนี่
งานนี้นะคะสาวมิ้นยิ้มแก้มปิเลย
เพราะว่ามีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมายินดีเพียบเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวแก้มวิชญานีพี่ตู่ปิยาวดีกับสามีนะคะ

และที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนเขาด้วยล่ะค่ะ
คุณภูผานี่ใส่สูตรมาเลย
ก็คือให้ไปแล้วแล้วก็ให้สัมภาษณ์คู่ด้วย
คือแบบว่าแบบหวานฉ่ำจู่จีแบบนี้ไปเลยค่ะ
โดยสาวมิ้นบอกกับเรานะคะว่าพี่หนูเรียนจบโทรแล้วนะคะ
แล้วหลายคนก็ถามเมื่อไหร่จะแต่งอะสิบเอ็ดจะสิบสองปีแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าสาวมิ้นเตรียมเทคโอเวอร์บริษัทใหม่ของภูผาแล้ว

เขาแซวกันหน่อยค่ะ
ปีเนาะ สู้กับคอมสู้กับหลายๆอย่างมานานมาก
ก็รอหวังควบควบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครอบครองบริษัทของพี่ผา
เพื่อ บอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดว่ามินจะได้ต่อโทมินต้องได้เป็น ซี อี โอ บริษัทนี้นะ ใช่ ทีเดียวเลย ใช่ตอนนี้

กินเจหรือเปล่า ใช่ปลาย
อนนี้นะคะจะมีเทศกาลกินเจ ใช่จะบอกว่า